คุณผู้ชมฮะมาต่อข่าวใหญ่ข่าวนี้เมื่อวาน
หมอปลาเปิดปฏิบัติการนะไม่ได้ไปช่วยเหลือคนที่ถูกผีสิงหรอก
แต่ว่าไปตรวจศูนย์ฟื้นฟูยาเสพติดนะครับ
เพราะว่ามีข่าวแจ้งมาจากผู้ปกครอง
เขาบอกว่าลูกหลานของพวกเขาถูกไปกักขังหน่วงเหนียวอยู่ในนั้น

ที่ทางด้านของหมอปลามือปราบสัมภเวษี
แล้วก็ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์นะฮะ
ซึ่งเป็นทนายความบุกไปที่ศูนย์บำบัดตรงนี้เลย
เป็นศูนย์บำบัดยาเสพติดวัดท่าพุราชบำรุงจังหวัดกาญจนบุรี

ว่าบรรยากาศเมื่อวานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
แล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ตามหมอปลาไปด้วย
ในการตรวจปฏิบัติการครั้งนี้คุณ
คือเราเข้าไปพบที่ศูนย์บำบัดยาเสพติดแห่งนี้
ที่วัดท่าผู้ราชบำรุงอำเภอด่านมะขามเตี้ย

ซึ่งผู้คุมหรือว่าผู้ดูแลส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพระ คุณเป็นพระนะครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ในการดูแลคนที่ได้รับการบำบัดยาเสพติด

คนที่อยู่ในศูนย์มีอยู่ประมาณสามร้อยคน
และก่อนหน้านั้นผู้ปกครองของชายวัยรุ่นที่เข้ารับการบำบัด
เขาร้องเรียนมาทางทนายความและหมอปลา
บอกว่าลูกหลานของเขาถูกซ้อมทรมาน

หากจะออกมาจากศูนย์บำบัดนี้ต้องจ่ายเงิน
และการเป็นอยู่นะความเป็นอยู่ในศูนย์นะคุณมันทุกข์ทรมานเหลือเกิน

ห้องน้ำห้องท่ามีเพียงสองห้อง

ไม่ได้เป็นไปตามแบบการฟื้นฟูเลย
หากใครคิดจะหลบหนีนะถูกใส่กุญแจมือถูกทำโทษ
อาหารการกินนี่มีแค่นี้ข้าวกับมะละกอสุก

ใช่นะครับแล้วก็ไม่มีทางได้ออกจากห้องที่อยู่รวมกัน

ที่ห้องผนังมีแค่ช่องลมเล็กไม่มีหน้าต่าง
หลังคาก็มุงกระเบื้องติดตั้งพัดลมเพดาน
แล้วก็พัดลมระบายอากาศไว้ที่ผนังห้องแค่นั้นเองนะครับ
แต่ทีนี้เขาบอกโอ้โหรับสภาพอยู่แบบนี้ไม่ได้
ก็เลยต้องแจ้งทนายความแล้วก็แจ้งหมอปลา
ทนายความและหมอปลาก็เลยบุกไปลุยถึงที่นี่นะฮะ
ไปดูภาพจากกล้องตอนที่หมอปลาและทนายบุกเข้าไปที่นี่นะครับ
หมอปลาก็ส่องหมอปลาก็ส่องเข้าไปดูนะฮะแล้วบอกว่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะช่วยกัน
เดี๋ยวจะช่วยกันออกมาคนถือกุญแจอยู่ตรงไหน
เปิดประตูให้พวกเขาออกมาให้หมดเลยนะครับ
ซึ่งจริงคนถือกุญแจก็พระรูปหนึ่งนะครับ
แล้วก็ที่นี่ศูนย์ฟื้นฟูบำบัดเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่มีพระเป็นผู้ดูแล
ก็มีทั้งพระของวัดแล้วก็มีคนที่เป็นพระเพราะว่า
เข้ามาบำบัดฟื้นฟูยาเสพความประพฤติดี
ก็บวชเป็นพระได้ในการที่จะดูแลตรงนี้
แต่มันก็ชุลมุนวุ่นวายนะกว่าและทนายความ
จะสามารถที่จะให้มีการปลดปล่อยคนที่เขาบอกว่าเหมือนอยู่ในนรกนะครับ
เป็นอยู่เพราะหมอปลาก็รีบโทรหาผู้ว่าราชการจังหวัด

และหลังจากนั้นผู้ว่าก็เดินทางมาด้วยตัวเองนะครับมาที่นี่
แล้วก็นิมนต์พระชาญวิทย์มาโรเลขาสุบัติเนี่ย
ร่วมพูดคุยกับทนายภัยศาลหมอปลาแล้วก็ผู้ปกครองของผู้เข้ารับการบำบัดส่วนหนึ่ง
เพื่อที่จะหาทางออกกันนะครับรวมถึงทางสสจจังหวัดด้วยนะ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะเพราะว่าตรงนี้เขาบอกว่า
ไม่ถูกสุขลักษณะเลยนะครับและมันไม่ใช่ศูนย์บำบัดแล้ว
อันนี้มันเป็นสารที่กักขังหน่วงเหนียวแล้วนะครับ
กินแบบอดอยากเลยนะฮะอันนี้ในส่วนของทนายความที่เขาบอกว่า
เขาได้รับเรื่องร้องเรียนมานะครับโอ้โหทีนี้คุณเป็นเรื่องแหละฮะ
เพราะว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งการเลยคุณ
บกที่สิบเจ็ดขอสนับสนุนรถและกำลังทหาร
ในการร่วมขนย้ายผู้บำบัดเนี่ย
ออกจากที่นี่คุณออกจากที่นี่ครับ

เพื่อที่จะส่งผู้ได้รับการบำบัดไปที่ไหนก่อนฮะ
ไปที่ศูนย์ฝึกรอดอเขาชนไก่
ตำบลลาดย่าในอำเภอเมืองกาญจนบุรีนี่แหละครับ

ว่าจะมีการประสานญาติและผู้ปกครองของแต่ละคน
ให้มารับตัวกันยังไงคุณ

ศูนย์บำบัดแห่งนี้เป็นไปตามกฎหมายหรือเปล่า

แล้วก็ขอให้ทางศูนย์ออกมาชี้แจงเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ใช่นี่คือตอนที่ผู้ว่าตะโกนเข้าไปนะ
บอกกับคนที่อยู่ข้างในศูนย์บำบัดเนี่ยนะ
แล้วแบบโอ้โหทุกคนคือแบบดีใจว่าจะได้หลุดออกมาจากตรงนี้สักที
เพราะว่าบางคนเปรียบเปลยเป็นขุมนรกแล้วก็เฮกันนะคะ
ใช่นะฮะทุกคนอยากออกมานะฮะ
เพราะอยู่กันแบบนี้ทรมานเหลือเกินนะฮะ
นี่ตามคำให้การของคนที่เข้าไปรับการบำบัดตรงนี้นะครับ
ส่วนทางด้านของผู้ปกครองของผู้ได้รับการบำบัดท่านหนึ่งนะฮะ
แฉออกมาถึงเรื่องของการเรียกรับเงินคุณ
เขาบอกว่าการที่จะส่งลูกไปบำบัดยาเสพติด
ซึ่งเธอเองก็ไม่รู้นะว่าจะส่งลูกมาอยู่ที่ที่เป็นแบบนี้
ตอนแรกต้องจ่ายทั้งหมด สามหมื่น บาท
ต่อลองลดเหลือ สองหมื่นหกพัน บาท
และก่อนจะเข้ารับการบำบัดต้องเซ็นเอกสารยินยอม
เพราะจะต้องใช้เวลาในการรักษานานถึงสิบสองเดือนคูณปีนึงออกมาไม่ได้
แต่ละเดือนแม่ก็ต้องโอนเงินให้วัด
หรือว่าศูนย์บำบัดแห่งนี้อีกเดือนละ ห้าพัน บาท

พอมารู้ทีหลังลูกกินแต่ข้าวเปล่ากับมะละกอต้มสุก
ตอนหลังถึงมารู้ว่าลูกโดนซ้อมด้วย
ก็เลยติดต่อขอรับลูกกลับเมื่อกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมา
แต่จะรับกลับก็ต้องเสียเงินอีก
ทางศูนย์บอกว่าต้องจ่ายเงินก่อน หนึ่งหมื่น บาท
เพราะว่าทำผิดสัญญาบำบัดแค่สามเดือนไม่ครบหนึ่งปี
ส่วนวัยรุ่นที่เข้ารับการบำบัดนะคุณ
พอออกมาได้นะเผยกับนักข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
สภาพความเป็นอยู่ไม่ต่างจากคุกเลย
เวลาจะขับถ่ายนะคุณไม่มีความเป็นส่วนตัวหรอก

อาบน้ำก็มีกฎห้ามอาบอาบเกินคนละห้าขัน
อาบเกินเอาถูกลงโทษถูกซ้อม
ส่วนอาหารอย่างที่บอกโอ้โหบางวันกินข้าวบูดด้วยซ้ำ
และกิจกรรมแต่ละวันมีแค่การออกกำลังกายแล้วก็นั่งสวดมนต์
บางวันโดนผู้คุมเรียกไปซ้อมโดยไม่มีเหตุผล
หลายคนพยายามแหกศูนย์หนี
แต่ก็มีบางคนที่โดนตีเพราะทำผิดกฎของศูนย์
ฟังเสียงของผู้เข้ารับการบำบัดที่เขาบอกว่าเหมือนตกนรกนะฮะ
เวลาเขาตีอย่างนี้เวลาทำผิดอย่างนี้
เขาจะให้ดูดยามียาให้ดูดพี่ในนั้นน่ะ

เขาให้ดูดยาเขาแบ่งเวลาให้ดูดอย่างนี้
ถ้าเราดูดไว้ตรงเวลาอย่างนี้เขาก็ไปเรียกมาตี

แต่พวกเคสพวกผมเนี่ยจะโดนหนักคือพวกผมคิดจะแหกหนีไงพี่
เพราะมันอยู่ยากอยู่ลำบากก็มีแต่คนอยากจะหนี

วันนั้นว่าจะแหกหนีแต่รถหนีไม่รอด
ใส่กุญแจมือเดือนนึงแล้วก็ตีเอาเหล็กนะพี่

อันนี้เป็นเหล็กแล้วโคมแฝกหนักอะ
ปฏิบัติการของทนายความและหมอปลาเมื่อวานนี้
ก็ถือว่าสามารถนำผู้ที่บำบัดออกมาจากศูนย์ตรงนี้แล้ว
ออกมาจากการถูกกักขังหน่วงเหนียวแล้ว

แล้วก็หมอปลาตามเรื่องนะเพราะว่าในเพจหมอปลาช่วยด้วย
เขาก็ไลฟ์ตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อเช้าก็ไลฟ์อีกนะครับ
บอกว่าเช้านี้ที่เขาชนไก่หลุดจากนรกสักที
มาเป็นพลังใจให้พวกเขาทุกคนกันนะเพื่อนๆ
นี่ก็คนนะเออฟังส่วนหนึ่งไหมฟังส่วนหนึ่งในคลิปของหมอปลาเนี่ย
หมอปลาเพิ่งลงมาเมื่อสี่ชั่วโมงฟังเสียงนิดหนึ่ง
โอ้โหนี่แหละฮะนี่คือความเป็นอยู่ใหม่นะคุณนะ
เพราะทหารพาตัวผู้ได้รับการบำบัดมาที่เขาชนไก่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็สองชั่วโมงก่อนหมอปลาก็ไลฟ์อีก
แล้วบอกสงสารพวกเขาบ้างเถอะหยุดขู่ญาติพวกเขาเถอะ

ว่าหมอปลาและหมอปลาจะทำยังไงต่อนะฮะ
และอาการที่หมอปลาออกมาแฉแบบนี้เนี่ย
ทางผู้ปกครองหรือว่าทางญาติของผู้ได้รับการบำบัด

นี่หมอปลาก็ตอบกลับผมทางไลน์

วันนี้ จำเป็นจะต้องติดต่อญาติของผู้ได้รับการบำบัดทุกคน
เพื่อให้มารับผู้ได้รับการบำบัดกลับไปดูแล
ผมก็เลยถามหมอปลาอีกหลายคำถามหมอปลา
อันนี้สังคมเขาก็สงสัยเหมือนกันว่าหมอปลาไปทำแบบนี้แล้ว
ทางญาติเขาจะรับบุตรหลานที่ติดยาไปดูแลต่อได้ยังไง
เพราะทางญาติเขาก็อยากส่งมาที่ศูนย์บำบัดใช่ไหม
หมอปลาบอกทางญาติเขาเหมือนถูกหลอก
ไม่รู้หรอกว่าลูกหลานจะมาตกนรกแบบนี้
ฟังเสียงไหมฮะที่ผมโทรศัพท์พูดคุยกับหมอปลานะฮะ วันนี้ผมพยายามไลฟ์บอกให้ญาติเนี่ยเอามารับ ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตอนนี้ญาติก็ติดต่อมารับไปบางส่วนแล้วก็ค่อนข้างเยอะแต่ มันก็จะมีความของเจ้าหน้าที่ชุดเดิมคือพี่ สุรกุลผมให้ ตั้งข้อสังเกตว่า ผู้ป่วยที่ครับ ครับ ครับ ครับอ่าฮะครับ มาบำบัดเนี่ยการรับมาที่เนี่ย ตำรวจชุดนี้
ก็จะมีการเรียกรับเงินจากผู้ปกครองเด็ก

อ้างว่าถ้าเอาเข้าโรงพักแล้ว
จะต้องมีการบันทึก

หมอปลานี่เรื่องนี้บางคนเขาก็บอกว่า
เอ๊ะแล้วหมอปลาแบบว่า

ผู้ปกครองบางคนไม่รู้ข้อเท็จจริง

บางคนดูในเฟซบุ๊คว่าเขาดีแบบดีแบบเนี้ย

เขาไม่ผิดแต่เมื่อเขาได้เห็นภาพแล้วเนี่ย

ตรงนี้มันไม่ใช่สถานที่บำบัดยาเสพติด

เอาคนเนี่ยมาทรมานเยี่ยงอย่าง
ครับ

ปกติมึงมึงมึง หมอปลาเอาสั้นๆเลย ดำเนินการแน่

พี่สืบสกุลลองคิดดูสิคนพวกนี้ตกนรกจริง

เรื่องนี้จะต้องให้ทนายความในการดูแลต่อ
ในเรื่องที่จะหาคนที่ร่วมขบวนการ

เรียกค่าไถ่ผู้ที่จะได้รับการบำบัด

ตำรวจไม่ได้ไปจับตัวผู้ที่เสพยาเสพติดหรอก

แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ได้อยากอยู่ในสถานะผู้บำบัด
อยากจะบวชใช่ไหมอาจจะต้องจ่ายตังค์มาอีกนะ
ถึงจะไปบวชแล้วก็ไปอยู่ที่กุฏิได้

เพราะทางฝั่งทนายความแล้วก็หมอปลาเองให้ข้อมูลมาแบบนี้
แต่ว่าทางวัดเองก็ให้ข้อมูลมาอีกแบบหนึ่งนะครับ

บอกว่าอยากให้ทุกคนฟังความสองฝ่ายอย่าฟังความฝ่ายเดียว
บางเรื่องออกจากปากผู้บำบัดก็พูดเกินจริง
ตัวผู้โพสต์อยู่ใกล้วัดแห่งนี้นะคุณนะ
เขาบอกเลยว่าใครอยากรู้อะไรถามเข้ามาได้เลยนะ

ถามชาวบ้านแถวนี้ก็ได้ว่าคนที่เขามาบำบัดเป็นยังไง
แล้วก็เรื่องห้องน้ำวัดเนี่ยเขาบอกว่ามันมีเยอะ
ที่เห็นว่าข้างในสองห้องนั้นคือในเรือนนอนนะคุณ
แต่มีหลายสิบห้องนะฮะสำหรับห้องน้ำห้องท่านะครับ
บอกว่าขอร้องเลยอย่าว่าหลวงพ่อ
อย่าว่าหลวงพ่อคือหมายถึงท่านเจ้าอาวาสคุณ
ท่านเจ้าอาวาสวัดนะท่านช้ำใจท่านเจ็บท่านป่วยท่านอาภาษณ์
จากกรณีที่ถูกโจมตีอะไรแบบนี้มาต่อเนื่องนะครับ
และถูกตรวจสอบแบบนี้จนกระทั่งเมื่อวานนะคุณ
เมื่อวานตอนปฏิบัติการของหมอปลากับของทนายที่เข้าไป
ในสถานที่ศูนย์บำบัดฟื้นฟู
ปรากฏว่าท่านเจ้าอาวาสมรณภาพ
มรณภาพก่อนจะเกิดเหตุการณ์ชุลมุนภายในศูนย์
มีการตรวจสอบแค่สิบห้านาทีเท่านั้นเอง
ท่านเจ้าวาดมรณภาพไปแล้วนะครับ
ทีนี้คนที่อยู่ใกล้เคียงกับศูนย์ในพื้นที่แถวนี้
เขาก็เลยบอกว่าอยากให้ทุกคนฟังความสองด้านนะครับ
เพราะว่าท่านเจ้าอาวาสมีเจตนาที่ดีในการช่วยคนเหล่านี้
ให้เป็นคนดีออกไปท่านไม่เคยหวังเงินหวังทองของเงินพวกนี้เลยนะครับ
ก็มีคนเข้ามาแสงความคิดเห็นต่อจากโพสต์นี้เยอะเลย
มีทั้งผู้เห็นใจผู้บำบัดที่ถูกขังในอาคาร

ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปด่าทอทางวัด

ถ้าไม่มีวัดนี้ใครจะมาบำบัดพวกติดยาเสพติด

อันนี้คือความคืบหน้าล่าสุดทั้งหมดนะครับ
ในส่วนของทนายความภัยศาลก็จะเดินหน้า
ในการที่จะร้องเรียนต่อทั้งในแง่ของเรื่องกฎหมาย

และอีกเรื่องหนึ่งให้ทางสาธารณสุขจังหวัด
กาญจนบุรีเข้ามาตรวจสอบว่าศูนย์บำบัดนี้
เปิดไปโดยถูกสุขลักษณะหรือเปล่า
ถูกข้อกฎหมายของทางด้านสาธารณสุขหรือไม่นะครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่